สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ อืม ให้เยอะ อ่าพี่เช้าให้เยอะ
เยอะให้เยอะให้เยอะ ครับผม ไม่ พี่ต้องกินขนมปังสังขยาอยู่แน่ๆเลย
ใช่ไหม ว่าแล้วเรา ทุกวันนี้มันหิวมันอย่างนี้ตลอดเหรอแม่ เออไม่ได้
เห็นขนมปังไม่ได้ แพ้ขนมปัง ไม่ได้ แองจี้หล่อนทำละทำเรื่อง
ทำลาวนะ ขึ้นมานั่งวันนี้ฉันจะไปนั่งแทนเธอ
โหถึงกระดานปิดเบรกแล้ว ใคร โฟกัสมันจะด่าเธอนะ ไม่รู้
โฟกัสเขาแบบเขาไม่ใช่โฟกัส โฟกัสก็ออกมาเรียบร้อยไปแล้ว
โฟกัส อืม เป็นนางเอกเหรอ แม่ไม่ไม่รู้ค่ะ เมื่อวานคือของเมื่อวานค่ะ
ก็ยินดีทุกเรื่องราวเพราะว่าตอนที่รู้มาครั้งแรกก็ยินดีดีใจ
ก็นึกว่าเขาก็จะใกล้จะพูดหรือแถลงอะไรอย่างนี้ไง
มันไม่มีอะไรปิดได้หรอกแม่ทุกวันนี้ งงงง
เขาบอกเป็นนางเอกแล้วไปถึงหมอของขวัญได้ยังไงอะเธอ
เออหมอของขวัญหนูนึกถึงหมอของขวัญเลยค่ะ
เพราะหมอของขวัญมันเป็นคนอยากมีลูกมาก
หมออยากมีลูก นางอยากมีลูกอยู่แล้ว
ถูกแล้วเพิ่งแบบว่าประกาศว่ามีคู่ด้วยใช่ไหม
เขาก็เลยว่าเออเทไป อืม อะไรนางเอกคือใคร
ทำไมแม่การแสดงอีกแล้วแม่ไม่รู้เนี่ยเขารู้กันหมด
ฉันไม่รู้ไอ้ทรายมาดามฟินโทรศัพท์มาหาแม่

เป็นคนที่มดดำรู้จักทั้งสองคน
พี่รู้แล้วเหรอ พี่เชารู้อะ รู้แล้ว ใคร เห็นไหมพี่ เอาพี่เชา พี่เชาเขียนไม่ได้พี่ดาวเขียนไม่ได้ อะเดี๋ยวพี่เชาเขียนให้ฉันดูหน่อยสิ พี่เชาเขียนฉันไม่พูด ฉันไม่พูด พิมพ์มา พี่เชารู้ พี่เชาเขียนไม่ได้เลย ทุกคนจะบอกว่ามดรู้โลกรู้ไง พี่เชา กูเปลี่ยนพิธีกรแฉได้ทันทีนะ โอ้ ปากกาปากกา พี่เชาไม่ได้ไม่งั้นก็ ข่าวใส่ไข่ได้เราต้องรักษามาตรฐาน
ไม่แม่เขารู้แล้วลูกสาวเขารู้ตอนเช้าเขาเขียน
ยิ่งกว่าคุณดาด้าคุณมะตูมคุณพี
เคอะ สารแหน่ก็ได้พวก ทำมาหากิน ชาวรู้จากใครมา

ไม่ถึงระดับนางเอกแต่ว่าแบบว่า

พี่จะอ่านข่าวค่ะ อ่าฮะ อ่ารุ่นน้องมดคน ไม่อ่าน เรื่องใหญ่ละดู รุ่นน้อง รุ่นมดดำคนหนึ่ง มดดำรู้จักไหม รู้จักด้วย ถือว่าสนิทเลย แม่ผลสลากกินแบ่งค่ะแม่ เมื่อกี้เขารู้กันไปแล้วลูกคนถูกหวยเขาก็รู้กันแล้วแหละว่าเขาถูกหวยกันเท่าไหร่เออคนโดนกินเขาก็รู้กันตั้งแต่ออกวินาทีแรกแล้วไม่ต้องไปประกาศแล้ว ถือถือว่า
มดดำสนิทเลยล่ะอ่าฮะโอเค อีกคนนึงก็
น้อง อ่าเป็นรุ่นน้องมดดำรู้จักรู้จักดีด้วย อ่า สนิทด้วย ใครวะ แม่มันที่จริงเรื่องนี้พี่หาวิชาเขารู้กันเกือบช่างหน้าช่างผมก็รู้กันหมด
เดี๋ยวเขาบอกเขาก็รู้เองแหละเอาจริงสุดท้ายนะ
เขาบอกว่าคนท้องก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ถ้าสมมุติอายุเท่าฉันควรจะมีลูกได้แล้ว
ถูกต้องป่ะ อยู่กันมาตั้งนานแล้ว ถูกต้อง

กว่าไม่มีลูกตอนนี้จะไปมีตอนหกสิบเหรอ
ใช่ไหมล่ะถูกต้องอีกคนนึงเด็กกว่ามะดำเยอะไหม
หมด ยังไม่จบ เดี๋ยวเวลาเบรกหนึ่งไม่ไม่พอค่ะ
ห่างประมาณสิบปี อืมฮึน่ะให้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกวันหนูรู้ว่าใครเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงใครใคร
เมนมาไม่เมนมาหนูรู้หมด จ้ะ แม่คุณทูนหัว สารแหน่ โอ้โ ห แองกี้ สูติอ๋อเอเปกนะ คะตายแล้ว นึกว่าบอลโลกค่ รับผมฮะแล้ว เธอใส่หัวอะไรของเธอน่ะ อ้าวประชุมเอ เปก วันนี้ ประชุม ใช ถูกต้องเอาตอนสรุปพี่ผลสลากกินแบ่งเราจะพูดไหม ต้อนรับเอเปก ไงคะ ใช่ มาถึงแล้วเอาวัน นี้ผู้นำเวียดนามมาถึงแล้ว เนาะ
คนที่ถูกหวยก็คือหนึ่งสองหนึ่ง

เรียงอีกแล้วอ่าพี่มัมถูก
อ๋อเหรอ พี่ฮายถูกปึ้งเบลอเลย
อภพรถูกไหม โอ้โหแบบตะโกนอะ
ถูกแบบตะโกนอะมดปึ้งแบบเหมือนเงินแสนอะ
นี่เขาบอกว่าเลขหน้าค่ะเจ็ดสองสองคือซ้ำกับงวดที่แล้ว
ที่ออกหนึ่งพฤศจิกายน อ่าเนี่ยมีซ้ำมาหนึ่งตัว ดูสินี่แม่
ครั้งที่แล้วหลายคนก็บอกอุ๊ยรางวัลที่หนึ่งสลับกันนิดเดียวเอง
ตัวเลขแรกก็คือเก้ากับหกรอบนี้มาเป็นเลขหน้าสามตัวเจ็ดสองสองซ้ำอยู่นะคะ

ไม่เข้าเดี๋ยวค่อยเข้าตอนเย็นแต่พวกนี้เข้ากันมา
เข้าสิ ที่ไหน เป็นไง เมื่อเช้าช่วงอโศกเป็นยังไงบ้างคะ
อโศกก็ปิดเขาปิดแค่ช่วงที่จะ
คือหน้าแยกอโศกมนตรีไปจนถึงพระรามสี่แค่ตรงนั้นถูกไหม

ส่วนถนนเส้นอโศกที่มาจาก รัชดาเนี่ย
ก็ยังสามารถ ผ่านตึกแกรมมี่ได้ไปได้ ปกติ
ใจเย็นนะฮะคนเศรษฐีทั้งหลายที่วันนี้ถูกหวย

ให้ไปรับวันจันทร์ขอประชุมเอเป็กเสร็จก่อน
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนดีใจไว้ก่อนไม่เป็นไร
ส่วนเลขท้ายเลขหน้าทั้งหลายสองตัวสามตัวอะไรอย่างเงี้ย

ไปดูเรื่องของการจราจรกันสักนิดหนึ่งจริง
ต้องบอกว่า สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
ก็จะมีเส้นทางที่ปิดเรียกว่า
ต้อนรับผู้นำที่จะมาร่วมประชุมในเอเป็กนะคะ

ก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงจะมีอยู่สองเส้นด้วยกันนะคะ

จะเป็นถนนรัชดาพิเศษตั้งแต่แยกอโศกมนตรี

ส่วนเส้นทางที่เขาจะทำการปิดการจราจรเป็นช่วงเนี่ยค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกา
ไปจนถึงหกนาฬิกาของวันถัดไปนะคะ

ก็จะมีถนนเพลินจิตฝั่งขาเข้า

ตั้งแต่แยกเพลินจิตไปถึงแยกสารสินนะคะ

ตั้งแต่แยกราชประสงค์ไปถึงแยกราชดำริค่ะ
รวมถึงมีการจัดเดินรถทางเดียว

นี้คือตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาถึงหกนาฬิกาของวันถัดไป
สามเส้นทางด้วยกันก็จะมีถนนวิทยุ
อันนี้ฝั่งขาออกช่องคู่ขนานนะคะตั้งแต่แยกสารสินถึงแยกเพลินจิต
ถนนเพลินจิตฝั่งขวาตั้งแต่แยกใต้ทางด่วนเพลินจิต
ไปถึงแยกราชประสงค์แล้วก็ถนนราชดำริฝั่งขาออก
ตั้งแต่แยกราชดำริไปถึงแยกราชประสงค์ค่ะ
โดยทางบชนเองเขามีการจัดเตรียมกำลังตำรวจจราจร
ไว้คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ทีนี้ในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ไปรายงานที่ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ
ก็มีการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความปลอดภัย
รองรับการเดินทางของประชาชน
เรียกว่าช่วงการประชุมนี้เนี่ยค่ะก็เป็นวันหยุดพิเศษนะคะ
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤศจิกายน
ก็มีการเพิ่มพื้นที่ชาญชาราผู้โดยสารขาออก
บริเวณชาญชาลาด้านหน้าอาคารผู้โดยสารภายในประเทศอาคารสอง
เพื่อที่จะเขาเรียกว่าให้มันมีความสะดวก

ใช่ซึ่งก็สามารถที่จะเดินลงทางเลื่อนอัตโนมัติ
เชื่อมเข้าสู่อาคารผู้โดยสารภายในประเทศประตูเก้า
แล้วก็ประตูสิบห้าได้แบบทันที
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์นี้หลาย

ไปไม่ทันก็มีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอย่างที่เขามีการแจ้งกันมาก่อนหน้านี้
แล้วว่าอาจจะต้องเผื่อเวลาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงในช่วงนี้
แล้วก็มีระบบปรับอากาศกล้องวงจรปิด
เรียกว่ารักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
สำหรับบุคคลที่แบบว่าต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ
ที่เดินทางโดยรถยนต์สาธารณะค่ะ
สามารถใช้ช่องทางรถยนต์ส่วนบุคคล
เพื่อจะจอดส่งผู้ใช้บริการได้ที่ประตู สิบสอง

อาคารสองท่ากัศยานดอนเมือง

ในประเทศถ้าเที่ยวบินระหว่างประเทศนี่
เผื่อไปเลย สามสี่ ชั่วโมงไปเลย

เอาล่ะอีกหนึ่งข่าว
แต่บางคนเมื่อวานฉันคุยกับนักข่าวไทยรัฐที่เนี่ย
เขาบอกจะยุบทำไมพี่ไม่เห็นจะมีสัญญาณอะไรเลย

ครบเทอม แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรนะ ช่วงที่แบบว่า
แต่ปรับคอรมอก็ไม่ปรับถูกต้องไหม แล้วก็ เขาบอก อ่า
เฮ้ยแต่วันนี้สิ่งหนึ่งอะชัดเจนมากขึ้นคือสอสอย้ายพัก
โอ้ย้ายกันเยอะเลยเยอะด้วย เยอะด้วย ใช่ไหมล่ะ
ใช่เผื่อไทยภูมิใจไทยกว่าเยอะเผื่อไทย
ประชาธิปัตย์โอ้ประชาธิปัตย์นี่เลือดเลือด
ไหลไม่หยุดจริง ถูกต้องเขาบอกมีการซื้อตรงซื้อตัวกัน
แม้กระทั่งพลังประชารัฐเนี่ยตอนนี้เขาบอกสอสอ
พลังประชารัฐก็อึกอักอึกอักอึกอักลุงตู่จะไปไหน อ่า
เพราะอย่าลืมนะกรุงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่
รู้หรอกแต่คนที่ใต้เขาบอกทุกคนยังอยากจะเลือกลุงตู่
ครับ เขาว่าอย่างนั้นเสียงที่ใต้ของลุงตู่ยังดี
นั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีพักการเมืองใหม่เนี่ย
เกิดขึ้นมามากมายบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพี่ใหญ่ต้องเรียกว่าพี่ใหญ่ก่อนดีกว่า
พี่ใหญ่เนี่ยคือหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า นายกคนละครึ่งเหรอ

ก็ครึ่งหนึ่งสองปีแล้วอีกสองปีคือใคร

สมมุตินายกประยุทธ์จับมือกับคุณอนุทิน
เพราะคุณอนุทินเขาก็มั่นใจอยู่แล้วว่าเขามาร้อย

อย่าลืมนะข้อเด่นของนายกประยุทธ์

หาสอสอไปแค่ร้อยกว่าคนก็เป็นนายกต่อได้แล้ว
ครับ ถ้าสมมุติอะแบ่งกันโครงการคนละครึ่งกับคุณอนุทินก็เป็นไปได้นะ
แล้วพลเอกประวิทย์จะไปอยู่ไหนอะพี่ใหญ่จะไปอยู่ไหนอะ
วันนี้คนที่ตอบคำถามดีที่สุดคือคุณสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเขาเปิดเผยถึงความชัดเจน
นักการเมืองเลยครับว่าโอเคล่ะคำถามแรกเลย
หลังจากการประชุมเอเป็กเสร็จสิ้นลงเนี่ยส่วนตัวคงหลังจากประชุมเอเป็กเนี่ย
ให้งานสำคัญเนี่ยผ่านพ้นไปก่อนอย่างแรกเลยเนี่ย
ส่วนคำถามว่าจะอยู่กับบิ๊กตู่หรือบิ๊กป้อม
เขาบอกรอแป๊บนึงรออีกนิดนึง
เมื่อถามว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นผลดีกับรัฐบาล

เขาประกบกับทั้งบิ๊กตู่และบิ๊กป้อมถูกต้องไหมครับ
แต่ในฐานะรัฐบาลและนายกไม่ได้มองในมุมการเมือง
เรามองในมุมของประชาชนเป็นหลัก
การบริหารประเทศมองเรื่องข้อตกลงการหารือการค้า

ถ้ามองในมุมการเมืองก็จะพุ่งเป้าไปที่การเมืองอีก
ซึ่งคนนี้เขาบอกว่าคนไทยยังไม่รู้เลยว่าการประชุมเอเปกมีความสำคัญยังไงถูกต้องไหม ใช่ไหมแองจี้ คนยังงงอ้าว คนถามว่าการประชุมเอเปกครั้งนี้คนไทยได้
การประชุมเอเป็กของเรานี่ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย
ผลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาทำแบบว่าเป็นสิ่งประโยชน์ต่อประเทศชาตินะ
ผมเขาบอกว่าการประชุมเอเป็กนี้ทำให้รายได้หมุนเวียนในประเทศเรา
มีเงินเข้ามาอีก ห้าพัน ล้านบาทหมด
ครับผมจากผู้เข้าประชุมเนี่ยทั้งหมดเลยตกคนละหนึ่งแสนบาท
จากทั้งหมดเนี่ย ห้าพัน คน แต่เราใช้ไปแล้ว สามพัน กว่าล้าน
ในการจัดงานครั้งนี้งบการจัดงานนี้เราใช้สามพันกว่าล้าน
แต่สิ่งหนึ่งโอเคล่ะมันเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวล่ะ อ่าใช่
บ้านเราเป็นยังไงสถานที่ท่องเที่ยวเป็นยังไง
ครับสองเราเปิดประเทศอย่างเต็มที่แล้วสาม
นายกประยุทธ์ยังไม่ติดโควิดอ่าใช่ครับ ยังรอดอยู่
ผม นายกประยุทธ์ยังรอดอยู่ นะ ซึ่ง สิ่งหนึ่งเขาบอกว่าวันนี้นายกเองแกก็น้อยใจ ฮะ ฮะ

ของบิ๊กป้อมด้วยใช่ไหมคะที่อีกเรื่องนึงเนี่ยบิ๊กก้องเขาก็มีการสั่งกอรมนค่ะเพราะว่ามีเหตุการณ์ที่ปั๊มน้ำมันที่ยาลานเนี่ยระเบิด

ความมั่นคงเฝ้าระวังป้องกันไม่ประมาทจากการก่อเหตุทั้งในแล้วก็นอกพื้นที่ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
โดยให้ยกระดับความเข้มข้นมีการตื่นตัวเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบติดตามความเชื่อมโยง
กับกลุ่มเป้าหมายทั้งในและนอกพื้นที่โดยเฉพาะการเชื่อมโยงข้อมูลกับเทคโนโลยีเฝ้าตรวจ
เพื่อที่จะปฏิบัติการป้องกันเชิงรุก แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติการแก้ปัญหาต่อเหตุการณ์และเป้าหมายแบบรวดเร็วทันต่อสถานการณ์
ยอมรับบอกว่าเหตุป่วนความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศแล้วก็คนไทยทุก
คน ซึ่งระหว่างการประชุมเอเปกเนี่ยนะคะบิ๊กป้อมบอกว่าอยากจะขอความร่วมมือจาก
ประชาชนให้ร่วมกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็เฝ้าระวังหากพบเบาะแสหรือว่าสิ่งที่มันผิดปกติ
อะค่ะก็อยากจะให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ทันทีผ่านหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งห้าเก้าเก้า
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงจากทุกหน่วยงานจะร่วมกันทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ครับผม
ทีนี้รองแม่ทัพภาคที่สี่ก็มีการเดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็เป็นปั๊มน้ำมันปตท ภายในปั๊มนี่มีเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
กำลังตรวจสอบความเสียหายค้นหาวัตถุพยานเพิ่มเติมเช่นเดียวกันกับที่ปั๊มน้ำมัน พี ที นะคะ
ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดก็มีการเข้าตรวจหาวัตถุพยานซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยค่ะก็พบชิ้นส่วนระเบิดจำนวนหนึ่ง
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนกระจายไปทั่วจึงได้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ คือจริงๆก่อนที่ ที่จะมีการแบบว่า ระเบิดที่ปั๊มเนี่ยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ไป ฮะ อืม
แล้วก็บอกว่ามีระเบิดแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าในหลายจุดก็ให้คนที่อยู่ในปั๊มเนี่ยมีประมาณสักสามสิบคนในในขณะที่เกิดเหตุอะค่ะ
ก็หนีออกไปปรากฏว่าอ่าโอเครอบนี้เนี่ยคือไม่ได้มีแบบผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะคะ
แต่ว่าก็เนี่ยก็ต้องไปตามแหละเพราะว่ามันเป็นเหตุที่แบบ อุกอาจเนอะนะฮะมีตะโกนแล้วก็มียิงปืนขึ้นฟ้าด้วย
ก็เหมือนกับต้องการก่อเหตุนั่นแหละ ใช่ฮะก่อกวนนะ เหมือนตั้งใจหวังผลว่าให้เกิดความวุ่นวาย ถูกต้อง
ตอนนี้เขาก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องเช็คแล้วก็ตรวจสอบกันแบบละเอียดนิดนึง ครับผม
เพื่อรักษาความปลอดภัยอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับทางภาคใต้นั่นเองนะฮะ
ไปหมอนิติเวชนะฮะ วันนี้ยาเสพติดมันมีหลายอย่างมากมาก
อย่างที่เราเคยอธิบายให้คุณฟัง แค่ยาม้าอย่างเดียวเนี่ยยาบ้าอย่างเดียวเนี่ย ครับ
ทุกวันนี้นะ เมื่อก่อนผลิตได้ชั่วโมงละสองพันกว่าเม็ด ใช่
ทุกวันนี้ผลิตได้ชั่วโมงละสองแสนกว่าเม็ด ยาเคยาไอซ์มันผลิตได้เยอะมาก ครับ
ทำให้แบบว่ามันถูกแล้วมันทำให้เกลื่อนเมืองอย่างที่เราพูดไง
แองจี้กินข้าวแกง หน้าบริษัทห้าสิบบาท เรากินหลังตึก อืมอืม ห้าสิบบาท
เรากินหลังไทยรัฐเนี่ยหกสิบบาท เพราะมันอยู่ในเมืองหน่อย ครับอืม
กินน้ำด้วยกับเจ็ดสิบบาท เขาบอกว่ายาบ้าเม็ดละสองบาท อ่า โอ้โห
มันไปไกลขนาดนั้นแล้วอะ ใช่ถูกกว่าลูกอมแล้วอะ วันนี้
เราจำได้เรื่องเคนมผงไหม ใช่ได้ยินทุกปี มา ตลอดเลยอะ อ่าใช่ที่ เอามา ผสมกันถูกต้อง
เคนมผงเนี่ย ถ้าสมมุติคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเคนมผงเนี่ย
มันก็คือ สูตรผสมยาอี ยาเค แอนเดนเนี่ย อืม อืม
มันใส่ยานอนหลับลงไปด้วย ตายนะฮะ โอ้โหสามกษัตริย์เลย
สามแบบโอเวอร์โดสตายนะฮะ แค่หลอนอย่างเดียวเนี่ยมันก็เป็นบ้าแล้วนึกออกป่ะ
ครับวันนี้ตายนะฮะวันนี้ผู้ช่วยศาสดาอาจารย์นายแพทย์สมิทธศรีสน
นายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย เขามีการโพสต์ข้อความเตือนภัยฮะ
ระบุว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการระบาดของยาเสพติด
จนทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตและเข้าโรงพยาบาลจำนวนหนึ่งในโซนกรุงเทพ
ในส่วนของโรงพยาบาลรามาธิบดี มีคนเสียชีวิตแล้วเป็นคนจีนหนึ่งคน
ครับ จุดเริ่มต้น ไปเที่ยวผับมา ไปเที่ยวผับมาคงจะโอเวอร์โดส อืม
อืมแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเสียชีวิตต่อมาเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
กับคนไทยหนึ่งคน คนไทยก็คือไปเที่ยวผับมากับคนจีนนั่นแหละอืม
แล้วก็กลับมาโรงแรมมีการใช้ยาจนเสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งการเสียชีวิตของทั้งสามคนเนี่ยเป็นเหตุการณ์คนละเดือนกันด้วยนะ
ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกันนะเป็นเหตุการณ์คนละเดือน
โดยยาเสพติดที่เจอในที่เกิดเหตุเนี่ยมีลักษณะเป็นผงสีขาว
ครับโดยอ้างว่าเป็นเพียงยาเคอืมยาเคจริงจริงแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกยาเคคือยาสลบช้าง อ่าใช่ครับ
ใช้กับสัตว์ ถูก อ่าฮะ นึกออกป่ะ ที่เมื่อก่อนเขายิงช้างอะ
นั่นแหละเขาใช้ยาเค เขาถึงเรียกว่ายาสลบช้าง ถูกต้อง
แล้วคนเรามาเป็นยาเสพติดกันได้ ใช่เพราะว่าสติ
แต่ว่าของมนุษย์เนี่ยมันจะแข็งกว่าช้างกว่าม้า
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เสพออกไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับเรา
หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นสามารถที่จะทนทานต่อยาเคได้
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนก็เอามาใช้กันแบบนี้
ปรากฏว่าวันนั้นที่เขาเจอศพตำรวจเขาก็เอายาเสพติดเนี่ย
ไปตรวจ ไปตรวจพบว่าเป็นส่วนผสมของยาเสพติดหลายชนิดครับ
พบว่ายาอีเป็นส่วนผสมที่มีจำนวนมากสุด อันนี้กระตุ้นประสาทละ
ปรากฏเอายาอีเนี่ยไปผสมกับยาเค แล้วไปผสมกับยานอนหลับต่ออีก ฮะ อือหื
คุณคิดดูเอาเองแล้วกันสำหรับแพทย์พึงระวังว่ากรณีการตรวจหาสารเสพติดเนี่ย
คนไข้ที่เสพยากลุ่มนี้อาจได้ผลบวกนะฮะ
เรียกว่าผลบวกลวงของยาบ้านั่นแหละซึ่งในชุดตรวจปัสสาวะได้
แต่เมื่อเอาส่งตรวจยืนยันเนี่ยเฉพาะยาบ้าก็จะไม่พบนะฮะ
เราเอาเครื่องตรวจยาบ้าเนี่ยไม่เจอนะนะครับเพราะไม่มียาบ้าดังนั้นควรจะตรวจหาสารแบบหลายชนิดจะดีที่สุดถูกต้องนะหากคนไข้มีประวัติเสพยาชนิดนี้ลักษณะแบบนี้แล้วในกรณีเป็นคนจีนหรือไปเที่ยวผับที่มีคนจีนจำนวนมากเนี่ยอันเนี่ยก็ควรจะตรวจเขาบอกว่าอย่าไปตรวจแต่ยาบ้าถูกต้องไหมตรวจยา
ธุรกิจเทคผับ ก็เป็นของคนจีนเยอะเหลือเกิน
วันนี้เขาบอกมันอาจจะมาจากความคิดของต่างชาติเดินทางเข้ามาหรือเปล่า

ที่ฝากยาแล้วแบบเหมือนฝากเหล้าว่าเดี๋ยวมากินต่อ

เขาบอกจากผับนั้นที่จับกันได้วันนั้นน่ะ

ถึงมีสันทนะกับคุณชูวิทย์เสี้ยกันอยู่นี่ไง

มันหนักที่มันมียาเสพติดขายในผับแล้วตอนนี้
นางคงไม่เข้าใจหรอกเมื่อก่อนพวกพี่มีเงินกัน

เราก็ว่าเท่แล้วอู้เจอข่าวนี้ช็อกเลย
ถูกต้องกลับมาเล่นใหม่เบิกของเก่าได้
แต่ละเจ้าก็ส่วนผสมไม่เหมือนกันด้วย
มันทำให้การเต้นของหัวใจเนี่ยมันแรงมากทำให้โอโดสได้
ส่วนบางเจ้าเนี่ยก็จะเป็นแบบยานอนหลับเยอะหรือว่ายาเคเยอะ
อันนี้ก็จะทำให้มีอาการที่สลึมสลือแล้วก็เหวอแล้วก็หลอนได้ง่ายมาก

แต่ว่าบางเจ้ากลัวว่าของที่แบบลูกค้าเล่นไปแล้วมันไม่แรงพอ
ลูกค้าบอกพี่ไม่ค่อยแรงเลยก็จัดส่วนผสมที่มันหนักเนี่ย
เพิ่มมากขึ้นทำให้เด็กที่ว่าเหลือคนที่ใช้สารเสพติดอันนี้
มันทำให้โอเวอร์โดสแล้วก็เสียชีวิตได้ง่ายด้วย

เพราะคนที่ใช้มันไม่รู้เลยว่าเขาใส่อะไรยังไงข้างไหนเข้ามา
แล้วซองซองก็ไม่ได้แบบบอกว่ามีส่วนผสมเท่าไหร่เนาะ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นนี่อันตราย
มาถึงยาอียาเคแล้วก็ยานอนหลับ

แต่ที่สำคัญคือมีนักเรียนชายหญิงมั่วสุมเสพกัญชา
แล้วก็พลอดรักกันด้วยแต่ไม่ได้ที่รีสอร์ทหรือว่าที่บ้านนะครับ

ท่ารถตู้เมืองกาญจนบุรีนั่นเองครับวันนี้

ได้โพสต์ภาพเด็กนักเรียนชั้นมัธยมชายแล้วก็หญิงนะครับ
จับกลุ่มมั่วสุมสูบบุหรี่เสพยาแล้วก็พอดรักกันอย่างไม่แคร์สายตาผู้คนที่ผ่านไปมา
พร้อมชี้พิกัดจุดมั่วสุมนะครับที่บริเวณท่ารถตู้สายกาญจนบุรีสังขบุรี
ครับใกล้สถานีขนส่งผู้โดยสารกาญจนบุรีนะครับต่อมาผู้สื่อข่าวเนี่ยได้เดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ที่จริงพบว่าจุดที่มีการแจ้งเบาะแสเนี่ยเป็นลานจอดรถครับ
อยู่ทางด้านหลังของอาคารพาณิชย์ที่เปิดเป็นท่ารถตู้โดยสารสาธารณะสายกาญจนบุรีสังขละบุรีนั่นเอง
โดยพบกลุ่มเด็กเนี่ยนักเรียนชายและก็หญิงเกือบสิบคนเลยทีเดียว
กำลังจับกลุ่มนั่งสูบบุหรี่แล้วก็พูดคุยกันอยู่นะครับตามที่มีการแจ้งเบาะแสนั่นเอง
จังหวะเดียวกันเจ้าที่ตำรวจสายตรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีเนี่ยได้เข้ามาตรวจสอบในจุดเดียวกันนะครับ
ทำให้เด็กนักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยพยายามแยกย้ายกันหลบหนีครับแต่ก็ถูกควบคุมตัวไว้ได้กลุ่มหนึ่งนะครับ
เจ้าที่ตำรวจสอบถามว่ามาจับกลุ่มเนี่ยมั่วสุมเนี่ยทำอะไรกันบริเวณนี้ เด็กนักเรียนก็อ้างว่ามานั่งรอเพื่อน
เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เชื่อครับก็เลยควบคุมตัวไปที่สภ.เมืองกาญจนบุรีพร้อมกับแจ้งผู้ปกครองให้มาเข้ามารับทราบพฤติกรรมดังกล่าวนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสำสำรวจด้านในลานจอดรถนะครับแล้วก็ด้านหลังอาคารพาณิชย์ที่ชาวบ้านชี้เบาะแสว่าเป็นจุดที่เด็กเนี่ยเข้ามามั่วสุมยาเสพติดกัน
พบซองบุหรี่ครับก้นบุหรี่ตกอยู่ที่พื้นเกลื่อนกาดนอกจากนี้เนี่ยยังพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดนะครับ
ทั้งฟอยล์นะฮะสำหรับใช้เสพยาบ้าแล้วก็ขวดน้ำพลาสติกที่ถูกดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ในการเสพกัญชาและยาบ้าอีกด้วยฮะ อือหือ นั่นแหละ
เข้าถึงเด็กแล้วตอนนี้ นะครับและที่สำคัญคือโจ่งขึ้นแล้วท่า รถแล้วตอนนี้ฮะอืม
ที่กาญจนบุรีนะครับ สรุปไอ้กัญชาเขาก็ยังไม่จบใช่ไหมแม่ ยังสิ
เบื้องต้นเนี่ยเขายังต้องสนับสนุนว่าให้กัญชาเป็นทางการแพทย์ ในเบื้องต้น
แต่ถ้าสมมุติในในความคิดของตัวเองนะ ครับ
อย่างเมื่อวานเนี้ยข่าวที่แบบว่าคนเนี่ย ไปแบบว่าแม่ทำงานอยู่
รู้สึกจะเป็นทำงานห้าง แม่มีเงินติดตัวร้อยหนึ่งลูกออกมาละอารวาส
จะเอาเงินให้ได้สี่ร้อยบาทเพื่อที่จะไปจ่ายค่ากัญชา บอกว่าเป็นพ่อแม่ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นเพราะแม่ตำรวจมาถึงปุ๊บตำรวจก็บอกว่าคือจะจะตีแม่ อ่า
ตำรวจมาถึงปุ๊บ ตำรวจถามเอ้าเมาอะไรเมากัญชาผิดเปล่า
ตำรวจไม่รู้เหรอว่ากัญชาเขาเสรีกันแล้ว ชี้เท่าไหร่ก็ไม่ผิด
อืม ณวันนี้มันก็เลยข่าวที่กัญชาออกไปอะ
เรายังไม่เคยเห็นว่ามีความคิดที่จะเขาอาจจะมีความคิด
แต่เขายังไม่ประกาศ ครับ ว่ากัญชาทางการแพทย์มันคืออะไร อืม
ไทยรัฐทอล์กรู้สึกไทยรัฐของเราอะ ได้มีการไปสัมภาษณ์คุณอนุทิน
คุณอนุทินก็บอกโอเคละมันยับยั้งการมะเร็งพากินสันโรคนู้นโรคนี้
แต่วันนี้ตั้งแต่เราปลดล็อกกันมาเรารู้หรือยังว่ากัญชาอะไรรักษาอะไร
อ่า นอกจากหนึ่งใส่ก๋วยเตี๋ยว สองเด็กนักเรียนเมา อืมอืม
ยังไม่เห็นในการรักษาถูกเป็นรูปเป็นร่าง ถ้าวันนี้คนไทยอะ
เข้าใจว่าโอเคล่ะกัญชามันช่วยยับยั้งอะไรบ้างหรืออะไร
อย่าลืมนะกัญชาถ้าใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็มีคุณอนัน
ถูกแต่ถ้าสมมุติใช้ ใช้เป็นโทษมันก็เป็นโทษ
มันก็เป็นโทษใช่อืมเอาง่ายง่ายแค่แบบว่าปุ๋ยอะ

วันนี้มันก็แบบไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกันกับการกัญชา

กฎหมายออกมาควบคุมในเรื่องของช่อดอก
ที่ใช้เป็นสารเสพติดเนี่ยอันนั้นเนี่ยอาจจะมีกฎหมายอันนี้
บอกว่าถ้าสมมุติใช้เป็นการทางการแพทย์เนี่ยอันนี้ใช้ได้
แต่ถ้าชอกดอกในทางสาธารณการเนี่ยอันนี้อาจจะมีความผิด
หรือว่าอาจจะสูบที่บ้านได้แต่ว่าในที่สาธารณะอาจจะใช้ไม่ได้
ก็อาจจะมีกฎหมายออกมาควบคุมในระยะต่อไป

ปาโรเซ ไปค่ะแม่
วันนี้ได้ดูข่าวข่าวหนึ่งครับปรากฏว่าเขาถูกตัดขา

ซึ่งเขาร้องสภาธนายความว่าถูกโรงพยาบาลดังเนี่ยตัดขา
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เซ็นยินยอมด้วยซ้ำไป
แต่แปลกกว่านั้นคืออายการเนี่ยไม่สั่งฟ้อง

คือวันนี้นายกิจสดาสารสุขเดินทางมาที่สภาธนายความ
เขาบอกว่าช่วยเขาเถอะช่วยเหลือเขาหน่อยเถอะ

โดยมีคุณนายกสมาคมสภาธนายความเนี่ย
ในพระบรมราชุปธรรมเนี่ยเป็นผู้รับเรื่อง

ตัวเองเนี่ยเข้ารับการรักษาแผลใต้ฝ่าเท้า
แพทย์ผู้ตรวจรักษาให้นอนโรงพยาบาลเนี่ยดูอาการแล้วก็รักษาแผลฮะ
ต่อมาทางโรงพยาบาลได้นำผู้ร้องเข้าไปผ่าตัด
เพื่อเปิดดูว่าบาดแผลเป็นยังไง
แล้วก็ให้พักรักษาตัวเนี่ยต่อที่โรงพยาบาลอีกเจ็ดวัน
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมีเอกสารมีข้อความว่า
ซ่อมแซมบาดแผลมาให้เซ็นฮะ
ผู้ร้องจึงลงชื่อในฐานะผู้ป่วยในเอกสารนั้น
จากนั้นปุ๊บผู้ร้องก็ถูกนำเข้าผ่าตัดโดยตัดขาข้างซ้าย
บริเวณใต้เข่าของผู้ร้อง
นายกิจสดาจึงขอเอกสารในการรักษามาดูปรากฏว่า
ที่ลงชื่อไว้มีข้อความเพิ่มเติมว่าตัดเท้าซ้าย

ถูกแต่วันนี้มันมีเอกสารมันมีคำว่าตัดเท้า
เท้าแล้วไง ขณะที่เซ็นก่อนผ่าตัดไม่มีข้อความดังกล่าวนี้เกิดขึ้น
ผู้ร้องเรียนเนี่ยก็เชื่อว่าการรักษาของหมอเนี่ยหรือแพทย์เนี่ย
เป็นการกระทำโดยประมาทปราศจากความระมัดระวัง
เป็นเหตุให้ผู้ร้องเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสฮะ เลยยื่นฟ้องแพทย์และโรงพยาบาล
ต่อมาพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ส่งสำนวนไปให้พนักงานอายการ
ปรากฏว่าพนักงานอายการเนี่ยมีคำสั่งไม่ฟ้อง
เพราะอะไรในเอกสารมันมีคำว่าตัดขาอยู่แล้วไงใช่ก็เข้าใจนั่นแหละ หลักฐานในสำนวน
วันนี้เขาก็เลยบอกโอเคละขาเขาก็โดนตัดไปแล้ว
ก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือทางกฎหมายจากสภาธนายความ
เพราะว่าที่แรกที่เขาเห็นน่ะมันไม่มีข้อความนั้นว่าจะมีการตัด อืม อืม

ใช่เพราะว่ามันมีข้อความที่เขียนว่าตัด
ตรงนั้นเขาอาจจะ ช่วยเนอะเหมือนแบบแพทย์ก็ช่วยสุดสุดวิธีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ตอนนี้เขาก็ต้องมาลองเพื่อให้มันจะตรวจสอบได้ไงแม่เพราะในเมื่อมันไม่ไม่ฟ้อง
คือมันตรวจสอบไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าในในเอกสารหรือว่าในสำนวนของตำรวจ

ต้องแล้วก็มีข้อความที่เขียนว่าอนุญาตที่จะทำการตัดขาได้อะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้เขาคงลำบากแล้วต้องต้องให้ศาล
ดุลพินิจของศาลในการตัดสินอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะปกติเวลาเราแบบจะหาหมอหรือทำอะไรถ้ามีเซ็นเอกสารบางทีต้องอ่าน

อันนี้ก็ไม่รู้ยังไงเพราะว่าเหมือนกับเราเซ็นไปแล้วหรือเปล่า
เขาก็ถึงบอกเขาต้องดูว่าเอกสารออกมามันก็มีคำว่าตัดขาซ้ายอะ
หรือว่าถ้าสมมุติว่าเอกสารที่เขาบอกว่ารักษาแผลใต้เท้าอย่างเดียวไม่มีการตัดขา
แล้วเขาได้ทำการซีร็อกไว้หรือว่าได้บันทึกไว้ อันนั้นก็อาจจะเป็นหลักฐานของเขาที่สามารถยื่นยื่นต่อศาลได้

เรื่องราวกรณีของนักเรียนอาชีวะย่านมินบุรี สิบเจ็ด คนนะคะที่มีการอุ้ม
เขาเรียกว่าอดีตนักเรียนอาชีวะสามคนไปทำร้าย
แล้วก็มีการกักขังที่ย่านรำคำแหง
ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะขอหมายจับผู้ก่อเหตุที่เป็นเยาวชน
แล้วก็ที่มีอายุเกินสิบแปดปีรวมสี่คนนะคะ
ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้เนี่ยสี่คน
รวมถึงไนเติ้ลก็เป็นเยาวชนคนเดียวที่นำส่งสารเยาวชน

ส่วนกรณีผู้เสียหายเขามีการให้การ
ในเรื่องของว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นทหาร
อันนี้ก็เลยบอกว่าต้องตรวจสอบข้อได้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งจากการประเมินอายุของผู้ก่อเหตุที่ว่า
คาดว่าน่าจะเป็นอาหารเกณฑ์นะคะ

ตอนนี้ค่ะมีแต่คำให้การที่สอบปากคำจากผู้เสียหาย
ก็เลยต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็รอการสอบปากคำจากผู้ก่อเหตุก็คือกำลังไล่ล่าตัวกันอยู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับประเด็นที่ผู้เสียหายบอกว่าเอาล่ะต้องการให้ไปตรวจค้นบ้านทรงไทยที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ค่ะตำรวจมีการเข้าไปตรวจค้นไปแล้ว
แต่หากจะขอหมายค้นอีกครั้งนี้อันนี้ต้องพิจารณาถึงเหตุผล
โดยหลังจากสอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุสี่คนที่ยังไม่ออกหมาย
ขณะนี้พนักงานสอบสวนก็เลยได้รวบรวมคำร้อง
เพื่อที่จะเตรียมเสนอต่อสารออกหมายจับ
แล้วก็เตรียมออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุนะคะเป็นผู้ใหญ่สามคน
แล้วก็หมายเรียกเยาวชนอีกหนึ่งคนด้วยกัน
ในขณะเดียวกันก็มีนายเทียรวัตรอายุ สี่สิบสอง ปี
เขาพาลูกชายอายุยี่สิบปีเนี่ยไปพบทนายรณรงค์แก้วเพชร ครับ

เนื่องจากว่าคุณพ่อเขาเห็นข่าวกลุ่มวัยรุ่นจับเยาวชนไปทำร้าย
แล้วก็มีการกักขังมีการให้อมนกเขาเนี่ยค่ะ
พ่อเขาก็เลยคาดการณ์เอาไว้ว่าเอ๊ะมันเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่า
ก็เลยแบบว่าอยากที่จะไปเช็คเรื่องนี้เพราะว่า
แก๊งช่างกลกลุ่มเดียวกันที่เอาเหล็กร้อนเนี่ยค่ะ
ที่มีสัญลักษณ์ของสถาบันมาเผาหัวนมของลูกชาย
อันนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสามพฤศจิกายนนะคะ
แล้วเขาก็มีการแจ้งความไว้ที่สอนอบางชัน
ทนายรณรงค์เขาเลยบอกว่าเอาอย่างนี้
แล้วตัวทนายเองเขาบอกว่าเขาจะรวบรวมผู้เสียหาย
ถ้าคดีไม่คืบหน้าก็จะไปร้องตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ารักษณะการกระทำมันเข้าข่ายการทารุณกรรม
มันข้ามคำว่าการทำร้ายร่างกายไปแล้ว
ส่วนเรื่องที่มีคนโพสต์ว่าเป็นนางสาวพลอยออกมาขอโทษ
แล้วก็เขียนว่าเป็นหนังคนละม้วนนั้นเนี่ย
ทนายบอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นนางสาวพลอยตัวจริงหรือเปล่า
แล้วเมื่อวานนี้ที่เราถามกันว่าเอ๊ะบอกว่าเป็นหลานของนักแสดงสาว

ปรากฏว่าแพทย์นับประพากับนาฟเข้ามาไลฟ์เมื่อวานนางไลฟ์คู่กัน

ไม่รู้จักเลยว่าเขาเป็นใครไปฟังเสียงแพทย์ไหม

ว่าทุกทุกช่องข่าวออก
แล้วอยู่ดีก็มีชื่อกูเนี่ยหลุดเข้าไปในนั้น

เพียงแค่ว่าคนที่ชื่อพลอยเนี่ยที่เป็นแฟนของอีเนี่ย

เนาะที่ที่เขาเรียกกันว่าหัวโจกเนี่ย เอ่อ

ซึ่งพลอยคนเนี้ยตามที่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นโดน
ธรรมเนี่ยเขาบอกว่าพลอยเนี่ย ก็คือเป็นคนเอาไฟแช็กลนด้วย แล้วก็ตบหน้าเขาด้วย เราแบบอุ้ยตกใจมากทำไมมีชื่อเรา แล้วเราสึกไปอยู่

สืบเสาะเรื่องราวมาให้แล้วนะทุกคน

แพทนับเนี่ยคือสายตรง

แพทอะก็งงมากว่าอยู่มาสามสิบหกปีเนี่ย
แพทย์ไม่เคยเห็นหน้าน้องพลอยเลย

น้องเขาพูดตลอด

ที่สาวแพทย์เขาออกมาบอกเนี่ยคือ
คือตัวแพทย์เองเขาก็เปิดเผยบอกว่า
ทนายเนี่ยมีการพูดอักษรย่อเป็นพอนำ

ค่ะก็เลยโทรหาเพราะว่าทุกคนเนี่ย
เข้าใจว่านาฟเนี่ยเป็นหลานฉัน
นี่คือสิ่งที่แพทย์พูดนะมีส่งรูปมาให้ดูอีกว่ารู้จักคนนี้ไหม
นี่ก็ไม่รู้จักพลอยไหนตาม ที่แพทย์เขาบอกเลย อืม
เขาบอกว่าเป็นหลานแพทย์นับประพาบ้านเป็นอิสลาม
ก็บอกว่าแพทย์ตกใจว่าทำไมถึงมีชื่อเขาอยู่
สืบเสาะเรื่องราวไป แพทย์กับน้ำคือสายตรง
อันนี้อยู่มากว่าแบบสามสิบหกปีแพทย์ไม่เคยเห็นหน้าน้องพลอยเลย

น่าจะต้องแบบพอรู้บ้างซึ่งตอนนี้คนก็เล็งไปที่น้า
ว่านาฟเนี่ยก่อเรื่องอีกแล้วคนละนามสกุล

ทางฝั่งเราต้องไปเซ็นยินยอม
หรืออีกฝั่งหนึ่งที่เป็นญาติห่าง
ทำไมฉันต้องมานั่งรับรู้เรื่องพวกนี้ด้วย

ทุกคนก็ไปมองว่าไอ้นับแสบไงเธอ

ตอนนี้คันนึงแล้วออกพอสมาคันหนึ่ง

เพราะตอนจริงอันเมื่อวานที่เขาออกมาพูดก็คือ

งงเลยว่าอ้าวทำไมไปเรื่องไปถึงเขา

เพราะว่ามีการไปพูดเมื่อวานเห็นไหมที่เราอ่านข่าว
บอกเป็นแบบว่า หลานของดาราชื่อดัง

ทนายจะต้องดาราจะต้องออกมาชี้แจงนะ

ครับผมนะฮะมันไปกระทบกับน้องแพทด้วยแล้วก็งานเขาด้วย อืม

เธอขนาดนายแบบคนอื่นยังตันเจริญเลย

ไม่ตันเจริญคือจริงมันแค่เจริญ
แต่แทร่ตันอ๋อนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นทุกคน

นามสกุลไทยก็ต้องเป็นนี่เอาแทร่บวกกับชื่อกับนี่

แต่นามสกุลจริงเมื่อก่อนก็คือนายเจริญนี่แหละ

ก็แต่งเข้าบ้านอื่นแม่เปลี่ยนนามสกุลไหมล่ะ

โจ๊กนั่นคือลูกรักลูกรักตั้งแต่แรกเลย
ไม่ใช่แฟนน้องคนบอกว่าแฟนคุณมดดำหรือเปล่า
โจ๊กนี่แหละที่เอาไอ้ไข่รุ่นแรกไปนี่แหละ

ใช่เนี่ยแล้วก็ตามหาอยู่เนี่ยนะครับผม
นะฮะมาถึงหนึ่งเรื่องราวกันบ้าง
ขอหยุดเถอะโชว์กายกรรมในรถไฟฟ้า

แต่เขาบอกว่าเห็นพฤติกรรมแบบนี้แล้วขอได้ไหม
เพราะว่ามีคนหนึ่งเนี่ยเขาไปโชว์กายกรรมในรถไฟฟ้าครับ
ชาวเน็ตถูกใจทั้งแคปชั่นและภาพประกอบนะครับ
ขอความกรุณาผู้โดยสารโดยระบุว่า
ไม่ทำกายกรรมในรถไฟฟ้านะคะเพื่อนไม่ปลื้มค่ะ

เขาก็เมื่อยเขาเปล่ามดอาจจะยืนมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้นี่ห่วงคู่ด้วยนะครับผม
แล้วก็ราวมีไว้สำหรับผู้โดยสารใช้ยึดจับ
เพื่อป้องกันการล้มขณะเดินทาง
ไม่ควรห้อยโหนออกกำลังกายหรือใช้ประกอบกิจกรรมอย่างอื่น

รบกวนผู้โดยสารท่านอื่นอีกด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนให้ทุกคนออกกำลังกายนะ

นะครับผมแต่ในรถไฟฟ้ามิได้จริง
มาโชว์กำลังแขนตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องไปยิมนะครับนะครับ
ขอให้ไปทำแบบนี้ที่บ้าน ถูกต้องบ้านคุณละกัน
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมาก็มี
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเช่น
แต่ภาพประกอบนี่เชิญชวนมากนะคะ
แล้วก็ห้าห้าห้าตอนดึกเนี่ย
เคยเจอตอนดึกค่ะกับช่วงคนโล่ง

มันมีจริงนะฮะคนที่แบบว่าเข้ายิมบ่อย

แสดงว่าน่าจะมีหลายคนทำนะ

มันแบบทีมันเที่ยงคืนแล้วอะ

เออใช่ ตายแล้วเดี๋ยวไปล่วงเรื่องลงมา
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าหาทำที่รถไฟฟ้านะครับ

งวดงวดเลขหน้า

ครั้งที่แล้วแค่สลับกันถูกต้องไหม

เลยเหรอ แต่ถ้ามองลงมาแบบ

หน้าแค่สามตัวมันมีโอกาสตรงแต่ถ้าสมมุติเหมือนงวดที่แล้วอะ
ที่มันสลับกันนิดนึงอย่างนั้นอันนั้นตกใจ

แต่อันนี้โอเคล่ะเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้ายังโอเค
ครับผม อืม ใช่ไหมล่ะ น้ำมันก็ลง พรุ่งนี้น้ำมันลงนะแม่ พรุ่งนี้น้ำ
สามสิบสตางค์ ว้าวนะฮะ แต่เวลาขึ้นขึ้นที่เป็นบาทเนาะ รวมๆแล้ว สี่สิบ
น้องมด เกลียดอะลงสิบสตางค์ป่ะเนี่ยแม่ มีสิบสตางค์
สตางค์ ดีเซลยังคงเดิมอยู่ สามสิบสตางค์
แต่ถ้ากับพรุ่งนี้เราก็ยังหยุดใช่ไหมคะแม่ราชการเราก็หยุด พรุ่งนี้หยุดหยุดหยุดสี่
วันที่สิบเก้าใช่ไหมคะอืมยี่สิบนี่แต่แบบว่าข่าวลงบอกว่าสำนักงานเขตยังเปิดให้บริการตามปกตินะ
ใครจะแบบแจ้งมรณะทะเบียนสมรสอะไรอย่างนี้
เอาเหรอฮะ อืม อืมแต่คือมันหยุดคือกรุงเทพกับปริมณฑลถูกไหมคะ ใช่
ใช่ต่างจังหวัดเขาปกติอ่าฮะเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยแหละ
ปิด เพื่อให้รถมันโฟลขึ้น โรงเรียนหลายที่ก็หยุดนะคะ
ต่างก็เปิดกันปกติถ้าสมมุติ

ใช่ เพราะมันเส้นมันไม่ได้เส้นฝั่ง

ก็ตอนแรกวันนั้นแม่บอกว่าหยุดหยุดหยุดไปเลย

ช่วงหน้าครับ
เอาละ
ทำเอาต่อมเผือกชาวเน็ตกระตุกกันแบบรัว

เห็นภาพนั่งจิบกาแฟแบบชิว

ยังไม่พอขอสามได้ป่ะ อืม

ดูภาพก่อนไหมอะ ขอสองยังไม่พอเลยนะแม่

ซึ่งจากภาพก็ดูชิวสวยไม่มีอะไร

คนไปผูกโยงกับแซน

มันไปปลูกยังไงอะ
คือเดินหน้าฟ้องหมินประมาทออกมาโพสต์ข้อความว่า
ในวันที่เราโดนกล่าวหาตกเป็นจำเลยสังคม
คุณออกมาชี้นำเหน็บแนมให้เราเดือดร้อน

ถึงวันนี้วันที่หมายเรียกครั้งที่สอง

กำหนดวันที่หนึ่งธันวาคมหวังว่าคุณจะทำตามกรรมนะคะอืม
งานนี้บทสรุปเรื่องเราจะลงเอยยังไงต้องรอลุ้นกัน
ติดตามกันต่อไปคนก็บอกอะยายหนิงก็ไปลงไง

แต่ฉันสงสารหมอหมอที่ไฟไหม้อะเธอ

หมอเมฆเธอเก็บเงินมาเพิ่งเปิด
ไม่จริงเขาเปิดตรงนั้นมาสักพักนึงแต่เขาเพิ่งทำใหม่
แล้วทำใหม่ได้แค่แป๊บเดียวก็คือไฟไหม้
คือจริงเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าไฟไหม้ในหลาย

ใช่เพราะว่าคนติดแฮสแท็กอันดับหนึ่งเลยไฟไหม้เพราะว่ามีโรงงานหนึ่งที่แล้วก็
แล้วก็มีในตรงแถวสยามอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นคลินิกของทางหมอเมฆเนี่ย
ที่พี่หนิงออกมามีการแบบโพสต์บอกเพราะว่าจริงพี่หนิงเนี่ยเขาจะรู้จักกับทางหมอเมฆอยู่แล้ว
ของเมฆเขาก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของฟิลเลอร์ซึ่งเป็นแบบว่าเจ้าใหญ่ๆแล้วก็เป็นเจ้าที่ดังในเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหมอเขาเพิ่งทำหมออายุน้อยกว่ารถเมย์อีก

ใช่ดาราไปเยอะมากค่ะดาราก็คือใช้ที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบกลายเป็นว่า เหมือนเพิ่งมีเครื่องเลเซอร์เลเซอร์อะไรทั้งนั้นอุป
หมดเลยเมื่อเช้าก็ส่งไปบอกเขาอยู่เหมือนกันนะฮะเออเนี่ยเนี่ย อย่างที่บอกเมื่อวาน

ที่อยู่แถวเทพารักษ์บางนาตราดเนี่ย
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามดับเพลิงเมื่อวานนี้นะฮะ
รถติดยาวเลยค่ะตั้งแต่แบบช่วงห้าโมงเย็น
ที่เราได้ดูบอลยูโรครั้งที่แล้วก็โรงงานนี้เนอะ

ให้พวกเราได้คืนความสุขให้ประชาชน

ไฟไหม้ไปเขาบอกว่าบางนารถติดมาก
เพราะว่าอยู่ริมถนนเลยค่ะบางนาตราดกิโลเมตรที่สิบหก

รู้อะ ทั้งที่เมื่อวานฝนตกนะอืม
ใช่ นะฮะ อืม อืม
เนี่ยค่ะแล้วก็จุดที่เมื่อกี้อันรูปก่อนหน้านี้
ก็จะเป็นที่คลินิกของหมอเมฆที่เป็นสีน้ำเงิน

อันนั้นจะอยู่ตรงสยามแถวทั้งจุฬาค่ะ

อันนี้ก็คือเหมือนไฟมันลัดวงจรอยู่เนี่ยใช่
จริงเนี่ยตอนนี้เราต้องทำบ้านทำเบิ้ลเนี่ย
ต้องเช็คเรื่องสายไฟนี่ระบบสำคัญมาก

เมื่อวานหลายจุดจริงค่ะอายุทยาก็มีอีกจุดหนึ่ง

โอ้โหนี่จากจุดเล็กนี่คือลาม

อยู่ในย่านที่แบบว่าขนาดอยู่ในเมืองนะ
ในเมืองเลยอ่าเนี่ยอายุทยาค่ะ

อืม เรื่องฟืนเรื่องไฟเนาะต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะฮะ

นะครับมาถึงเรื่องราวของป่าเทพกันบ้างดีกว่า
ซึ่งเราก็ได้ยินข่าวป่าเทพเรื่องราวเกี่ยวกับการธุรกิจของป๋านะครับ
ก็เหมือนกับขนมเปี๊ยะของป่านก็น่าจะไปได้ดีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจะรอด
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับป่าเทพเราประกาศขายไร่ป่าเทพเนื้อที่ สิบสาม ไร่นะฮะ
เผยว่าคุณเทพโพงามตัดสินใจเองมีความจำเป็น แฟนคลับและลูกค้าต่างเข้ามาสอบถามด้วยความเป็นห่วงจำนวนมากว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับไร่ของป่าและในช่วงนี้เนี่ยหลายภาคส่วนโดยเฉพาะในภาคธุรกิจ
ต่างได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับธุรกิจทั้งเล็กแล้วก็ใหญ่เนี่ย
ต่างต้องเจอมรสุมทางเศรษฐกิจนะฮะถาโถมเข้าใส่จนบางรายก็ต้องหยุดกิจการนะฮะ
ขายกิจการทิ้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าแม้แต่คนดังในวงการบันเทิงนะฮะ

ของไร่ทั้งหมดแล้วก็ระบุว่าขายครับไร่ป่าเทพสิบสามไร่กว่าที่สวย
บรรยากาศร่มรื่นต้นไม้เยอะที่สุดในแถบนี้พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างสนใจติดต่อ
สี่สี่หนึ่งห้า นะครับผมแล้วก็แฮชแท็กไร่ป่าเทพ
แล้วก็แฮชแท็กเทพโพงามนั่นเอง สิบสามไร่ นะครับ สิบสามไร่
เพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่เดือนของป่าก็เป็นแสนเหมือนกันในการที่จะซื้อฟาง
ซื้ออาหารสัตว์เนี่ยมาเลี้ยงวัวที่ป่าเขาไปถ่ายมานะฮะ
แล้วก็สัตว์ตรงนั้นเนี่ยการขายอาหารเขาบอกว่ามันก็ช่วยพยุงได้ไม่มาก
นะครับล่าสุดไม่ไหวเหมือนกันป่าก็เลยบอกว่า
ขนมเปี๊ยะก็ค่อยดอบลงมาเรื่อยนะครับ
ก็เลยต้องประกาศขายไร่นะครับสิบสามไร่ด้วยกันนะฮะ อืม ค่ะ
ไปดูข่าวต่างประเทศกันบ้างโดนัลด์ทรัมป์นะคะอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
ยื่นใบสมัครค่ะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่สอง เออ มาแล้ว
ก็คือยื่นไปเมื่อวันอังคารที่สิบห้าพฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
โดยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเคยเป็นผู้บริหารสูงสุดของรัฐบาลสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ทำให้เขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะสามารถดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี
ได้อีกหนึ่งสมัยก็คือจะมีในปี สองพันยี่สิบสี่ อะค่ะหลังจากการยื่นใบสมัครไปแล้วปั๊บ ครับ
ทรัมป์ก็ประกาศข่าวดังกล่าวลงมาเลยบอกว่าผมเนี่ย ลงสมัครเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกสมัย
สองปีที่แล้วเนี่ยเราเคยเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่และไม่นานเราจะเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง อื
ลงสมัครเรียบร้อยนะคะจะไปชิงตำแหน่งแล้ว ครับผมนะฐานเสียงเขาก็ยังพอมีอยู่เนอะ
นะฮะสำหรับโดนัลด์ทรัมป์นั่นเอง ครับ เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่
ฟุตบอลโลก อืมยังไงมดเขาบอกได้ดูไหมครบแมตช์ ฮะ หรือยังสรุปแบบชัดเจนหรือยังพี่
แต่วันนี้คือคนไปถามรัฐมนตรีกัน
ไปถามรัฐมนตรีอนุชารัฐมนตรีประจำสำนักนายก
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวดูฟังจากปากเขาชัดซิว่า
สรุปแล้วฟุตบอลโลกคนไทยจะได้ดูหรือเปล่า
เขาบอกว่าแหม่จะตื่นเต้นอะไร
ตอนยูโรอะเรายังรู้ก่อนแค่วันเดียวเอง

อ่าฮะอีกพันล้านจะหามาจากไหน
นะฮะช่วงหน้าแล้วกันเนาะนะฮะเดี๋ยวกลับมาสัก ครู่เดียวครับ พักแป๊บนึงค่ะ
นะฮะอย่างที่บอกนี่คุณอนุชาตอบมาอย่างนี้ดูเอาเองแล้วกันนะฮะ

ครับผม เดี๋ยวกลัวเสียงไม่ได้อะดูนี่
คนถามทุกวันตอนนี้เรื่องของฟุตบอล
เราจะได้ดูบอลโลกกันไหมโอเคนะ เราจะได้ดูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ไม่ได้มันจะทำให้ภาพลักษณ์รัฐบาล
ไม่หรอกครับผมเชื่อว่าไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ

ตอบนี้เราจะรอถึงวันไหนคะท่านว่าชัดเจน

ก็
ขนาดยูโรยังวันสุดท้ายเลยนะครับ ขนาดยูโรยังวันสุดท้ายเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วมีความหวังแล้วนะฮะเราอาจจะได้ดูวันสุดท้ายแมทชิงเลยนะครับ
ถูกต้องวันนี้คุณอนุชานาคาสัยเนี่ย
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามสื่อมวลชน
เกี่ยวกับความคืบหน้าอย่างแรกเลยการเจรจาการซื้อลิขสิทธิ์การแข่งขันฟุตบอลโลกเนี่ย
ประเทศกาต้านะครับซึ่งจะเริ่มต้นด้วยวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้

ลูกอนุชาบอกว่าพลเอกประวิตรรองนายกเนี่ยได้ประสานกับกกทหรือทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ก็เจรจานะฮะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เชื่อว่าได้ลดหย่อนค่าลิขสิทธิ์นะแล้วก็เอกชนเนี่ยช่วยสนับสนุน
มั่นใจว่าคนไทยได้ดูบอลโลกครบ ทั้งหกสิบสี่แมตช์ อืม

เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะทราบผลที่แน่ชัดเจนได้เมื่อไหร่
ขนาดยูโร ยังวันสุดท้ายเลย อืม
อ่า แล้วเราจะได้วันสุดท้าย
กกทนะคะก็บอกว่า ก็คือเล็งอีกแผนหนึ่ง
ก็คือยืมเงินจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอล
ชี้กฎหมายสามารถทำได้เพียงแต่ต้องหาเงินจากเอกชนมาคืน

หลายคนเอาจริงมีคนแชร์ลิงก์แบบมีคนแชร์ลิงก์ด้วยนะพี่
ถ้าสมมุติจะต้องไปติดหนี้ติดสินเพื่อที่มาดูฟุตบอลโลกก็

ช่องทางทางธรรมชาติเยอะ ถูก ไปกันได้ นะฮะลอดลวดหนามกันไป
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เขาบอกว่ามีการล่ารายชื่อด้วยนะ
ให้คนไทยที่อยากดูฟุตบอลโลกเนี่ย
คนละหนึ่งพันบาทหนึ่งล้านรายชื่อ
จะได้จ่ายเพิ่มไปเพราะว่าตอนนี้มันขาดอยู่
อย่างนั้นก็ไปจ่ายซื้อกล่องนิ่มดีกว่าแม่

เพราะล่าสุดที่กาต้านี่เขาเอาถ้วยฟุตบอลโลกออกมาแล้วนะฮะ
อันนี้เป็นทองคำแท้นะครับ นี่ฮะต้องแบบใส่ถุงมงถุงมือ
ไม่หรอกเข้าใจคนดูอย่างที่เมื่อวานคนก็พูดทางรัฐมนตรีวิศนุอะ
เขาบอกว่าคนดูมีไหมมีแต่เป็นคนกลุ่มน้อยเป็นหมู่น้อย
แต่วันนี้คือถ้าสมมุติเราไปดูอย่างเวียดนามเนี่ยเวียดนามเนี่ยเขาซื้อแค่หกร้อยกว่าล้าน
ทำไมประเทศไทยเราซื้อตั้งพันหกร้อยล้าน หรือถ้าจะเอาแค่สิบหกแมตช์สุดท้าย
ประเทศอื่นเขาซื้ออยู่ที่แค่สองร้อยล้าน ทำไมประเทศไทยจะต้องซื้อพัน ใช่
ล้าน จริงมันมีมันมีการคุยกันมาตั้งแต่แบบช่วงประมาณต้นต้นปีไปรอบนึงแล้ว
แค่ไม่มีคนไทยภาคช่องทางธรรมชาติ
ผมเยอะอ่าก็อาจจะเป็นเสียงชาวต่างชาติที่เราคุ้นเคยกัน
แต่เขาบอกเดี๋ยวนี้ช่องทางธรรมชาติก็มีภาคเป็นไทยแล้วนี่
ก็อาจจะมีบ้างมดแต่น้อยมากนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเสียงแบบต่างชาติอื่น
ว่ามันจะเป็นแบบทางภาษาแบบว่า จีนนู่นนี่นั่น สุดท้ายแล้ว หรือ
แต่มันก็ต้องดูเนาะ กีฬามันต้อง ดูคือความสนุกมัน คือต้องดูถูกไหมคะ แต่ ก็รอไงจนถึงวันก่อนก่อน อ่า
คนอยากลุ้นผลก็คือมันก็มีเว็บอะไรที่อัปเดตผลตลอดเวลา

แต่พี่ว่าได้ดูมีความรู้สึกว่าได้ดูยังไงก็ได้ดู
พี่มันก็ได้ดูหมดแหละแต่มันดูไม่ครบไง

แต่ถ้าสมมุติดูปุ๊บเราต้องไปติดหนี้ติดสิน อันนี้
ยืมมาก็ไม่น่าจะดี ใช่ หรือไปช่วยชาวนาก่อนไหม

นี่หมายถึงยืมกองทุนอื่นมาเพื่อจะเอาเงินมาก่อนแล้วค่อยไปหาเงินมาใช้
เช่นยืมจากกองทุนซื้ออาวุธอะไรอย่างนี้แม่
ดีต้องไปยืมมาก่อนแล้วให้เอกชนโปะ

เครื่องดำน้ำมีเครื่องยนต์มาหรือยัง ไม่มีลุ้นอยู่รอลุ้นเหมือนกัน
ไม่ทางกองทัพเรือก็รอลุ้นอยู่ อ๋อ นะ ตามลุ้นเขาบอกว่าวันเดียวยังอาจจะได้ดูเลยยูโรไม่แน่ฟุตบอลโลกวันเดียวเราอาจจะได้ทราบข่าวว่าได้ดูทั้งหกสิบสี่แมตช์ก็เป็นได้ อ่า เนาะ เนาะ อ้าวณเดชน์ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่
รอบสิบปีฮะ ครับผมเป็นหนึ่งข่าวครับที่เรียกว่าเป็นข่าวดีของน้องณเดชน์
กิมิยะนะครับที่เอาบรรดาแฟนคลับเนี่ยนะฮะพากันคอมเมนต์สนั่น
หลังเจ้าตัวครับออกมาโพสต์ภาพโปรโมทเพลงเดี่ยวของน้องครับ
ครั้งแรกในชีวิตพร้อมระบุแคปชั่นว่าแฮชแท็กลำพัง
แล้วก็แฮชแท็กโลลี่นะครับนะฮะงานนี้เนี่ยแฟนๆก็รอติดตาม
รับฟังกันได้เลยความพิเศษจากหนุ่มณเดชน์กันได้ในสัปดาห์หน้าครับ
คุณผู้ชมครับเรียกว่ายิ่งใหญ่สมการรอคอยนานนับสิบปีฮะ
แต่งงาน เป็นคนร้องเพลงดีมากนะ

เชนนะครับผมที่เป็นแบบว่าสี่จตุรเทพ

ธนเดชร้องเพลงดี
โลลี่ลำพังลำโพงเสียงดังลำพังเงาเหงา

ติดตามได้ในรอบสิบปีครับ
ค่ะเอ้าดูคนนี้ค่ะนางเอกซุปตาเรียกว่า
เวลาผ่านไปเร็วจริงนะห้าปีแล้วสำหรับคู่นี้ค่ะ
ใหม่ดาวิกากับคุณเต๋อฉันทวิทย์
งานนี้สาวใหม่ก็เลยบอกว่ามีการโพสต์คลิปโรแมนติกน่ารัก
เป็นภาพแบบว่าเต้นรำกับคุณเต๋อ
ชนิดที่เรียกว่าแบบหวานฉ่ำสุดเลยค่ะ

พากันมาคอมเมนต์ต่างนานาแซวกัน
แฟนคลับลุ้นข่าวดีเรื่องงานวิวาด้วยล่ะ

คบหากันมาห้าปีแล้วนะคุณนี่แบบว่า
เป็นวันครบรอบ๕ปีของทั้งคู่

หวานแล้วหนึ่ง นี่ครับโอ้โห เห็นแล้วก็ยิ้มตามอะ

เพราะเรารู้สึกเหมือนว่าแบบยังไม่นานมาก

เป็นอีกหนึ่งนักแสดงฮะและนักร้องมาก
ไหม น้องมิวโดยเมื่อไม่นานมาเนี้ย อืม
น้องมิวเนี่ยก็ได้ออกมาทวิตข้อความระบุว่า
มีคนคุยอยู่ครับบอกได้เท่าที่บอกแล้วชัดเจนสุดเท่าที่ทำได้แล้ว
ต่อไปนี้จะเก็บให้เป็นเรื่องส่วนตัวครับขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจ
อยากบอกกับแฟนคลับว่าเรามีคนคุยอยู่แล้วเพราะไม่อยากจะปิดบังอะไร
และอย่างโตแล้วถึงเวลาแล้วจะต้องออกมาพูด
ยังดีใจที่แฟนเนี่ยยังคอยสนับสนุนอยู่โชคดีที่มีแฟนคลับน่ารักแล้วก็เข้าใจเรา
สำหรับสาวที่คุยอยู่เนี่ยเป็นคนนอกวงการ
บอกว่าการที่ออกมาบอกกับแฟนคลับก็คือเป็นเรื่องของเราของเราคนสองคน
เราก็ให้เกียรติเขาเขายังไม่พร้อมผู้หญิงไม่พร้อม ก็ต้องรอเขาก่อน
ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงทำความเข้าใจกันว่าจะเปิดตัวดีไหม
มีแบบคนคุยแล้วอะไรแล้วนี่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าคุณมดดำเซ็กซี่มากเลย
มดดำเซ็กซี่จังเสื้อเสื้อ คนชอบเสื้อพี่เยอะด้วยล่ะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าใส่คอตันแล้วเดี๋ยวมันไม่มีคอไงเป็นคนไม่มีคอลูกมันต้องเปิดลูก อืม แบบนี้นี่เนาะ ดูลุก
น้องมิวน้องมิวสามสิบเอ็ดเอง น้องมิว อ๋อสามสิบเอ็ดเองเหรอมิว ถ้าเกิดสามห้าตามที่หมอดูบอกก็อีกสี่
สี่ปีนะครับ เนาะ เอาละพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะ
วันนี้หมดเวลาแล้วไปเลยเหรอลูก เราขอโยนเวลาให้หนึ่งนาที ไปเลยไหม
จากที่เราเบี้ยวมาหลายวันแล้ว ไม่คุณอุ๋ยบอกว่าอ๋อผมมีเวลาอีกสี่ชั่วโมงครึ่งครับ ไม่ต้องให้ผมก็ได้
อยู่ยาวพักภูมิฝากรายการอีกหนึ่งนาที
แต่เป็นสี่ชั่วโมงหนึ่งนาทีนะพี่อุ๋ยครับผม เนาะโอเคฮะกลับไปพบกับไทยรัฐนิวโชว์ของเราได้ต่อ
ยาวไปยาวไป เนาะกับไทยรัฐนิวโชว์ดูข่าวประหนึ่งละครกับไทยรัฐนิวโชว์ฮะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีฮะ เขาด้วยดูข่าว
มาถึงละคร ครับผมโอ้โห ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา